เกือบ สามสิบ ปีนะครับที่เปิดมาสำหรับบ้านคุ้มครองเด็ก สาม หรือว่าบ้านริมน้ำของมูลนิธิคุ้มครองเด็กครูยุ่น
แต่วันนี้ต้องปิดแล้วครับเพราะนี่ครับมีคำสั่งจากทางจังหวัดมานะครับ
ถอนใบอนุญาตฮะ นี่คือความคืบหน้านะครับ
หลังจากจังหวัดสมุทรสงครามนะครับมีหนังสือแจ้งเพิกถอนใบอนุญาตตั้งสถานสงเคราะห์เด็กเอกชนบ้านคุ้มครองเด็กสามหรือว่าบ้านริมน้ำของมูลนิธิคุ้มครองเด็กบ้านครูยุ่น
กระทั่งรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดลงนามในคำสั่งนะครับแล้วก็ให้มีผลนะฮะ
สถานสงเคราะห์ต้องหยุดทำการตั้งแต่วันที่ สิบ พฤศจิกายนนะครับก็คือเมื่อวานนี้
จังหวัดสมุทรสงครามอีกครั้ง บรรยากาศเป็นไปอย่างเงียบเหงาแบบนี้ครับ
ไม่มีเสียงเด็กไม่มีเสียงผู้ใหญ่มีเพียงแม่บ้านหนึ่งคนนะครับ
ที่ทำความสะอาดอยู่ในสถานสงเคราะห์แห่งนี้แต่ก็ยังไม่ขอเปิดเผย
ข้อมูลใดๆนะครับ นายมนตรีสินทวิชัยหรือว่าครูยุ่น
เลขาธิการมูลนิธิคุ้มครองเด็กมาพูดคุยกับผู้สื่อข่าวด้วยสีหน้า
และแววตาที่เศร้าทีเดียวฮะนะครับยอมรับว่าใจหาย
เพราะสถานที่แห่งนี้เป็นที่พึ่งพาของเด็กหลายคน
นับตั้งแต่ก่อตั้งมาเกือบสามสิบปี
ส่วนจะยื่นคัดค้านคำสั่งหรือไม่นะครับให้เป็นดุลยพินิจของทางมูลนิธิ
สำหรับสถานที่แห่งนี้ถือว่ามีความทรงจำมากมายครับ
แม้ใช้งานไม่ได้แต่ยังคงเป็นพื้นที่เพื่อสาธารณประโยชน์ต่อไปครับ ก็อาจจะพิจารณาแล้ว ว่า เอ่อมาพิจารณาใหม่มันก็มันก็เป็นอำนาจบทบาทหน้าที่นะ นะเพราะนี่เป็นคำสั่ง ปกครองถูกไหมครับฉะนั้นเนี่ยผมว่า ก็ก็ว่ากันไปตามบทบาทหน้าที่ถึงแม้จะอะไรก็ตามเนี่ยเออ มันอาจจะไม่เหมาะในบาง
การณ์ ใช่ไหม ในบางสถานการณ์อาจจะเหมาะบางสถานการณ์อาจจะไม่เหมาะ เขาก็ต้องปิด อันนี้ก็เข้าใจ แต่เราจำเป็นเราจำเป็นต้องรับ เราจำเป็นต้องรับเด็กกลุ่มนี้ไว้ใช่ไหมตอนเราชี้แจงไป มันก็ต้องชี้แจงดิการต่อเนี่ยหมายก็ต่อไม่ได้สิ ก็สอดคล้องกับความรู้สึกของชาวบ้านนะครับคุณผู้ชมครับที่ยอมรับว่า
คำสั่งปิดสถานสงเคราะห์แห่งนี้พอได้ยินแล้วก็ใจหาย
ส่วนตัวเนี่ยชาวบ้านบอกสงสารเด็ก
ที่ต้องแยกย้ายกันไปคราวนี้คนละทิศคนละทางละ

อยากให้มีการปรับปรุงใหม่ได้ไหม
มากกว่าการจะปิดสถานสงเคราะห์ไปเลยครับ

เพราะว่ามันก็สงสารเด็กนะเด็กที่อยู่
เพราะว่าเด็กมันต้องเรียนหนังสือไง

เด็กก็ต้องกระจัดกระจายไปอยู่ที่อื่นใช่ไหม
เพราะฉะนั้นปัญหามันก็เกิดอยู่ที่เด็กนี่แหละ แต่ที่ผ่านมาเราก็ยอมรับว่าเมื่อก่อนแกก็ดูแลเด็ก เออใช่แต่ก่อนเขาดูแลเด็กดีอะ อืมแต่ก่อนเขาดี ใช่ แล้วก็ดี บริจาคกันเยอะ เลี้ยงอาหารเด็กแล้วก็ไป เคย

มีเยาวชนมาพักพิงอยู่ห้าสิบสี่คน
อยู่ในความดูแลของพมนะครับ

ผู้ปกครองมารับกลับไปแล้วสิบห้าคน
ส่วนเรื่องการศึกษาของเด็กทั้งหมดนะครับ
ยังคงได้รับการเรียนการสอนตามปกติครับ